ความคืบหน้ากรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม

ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสามี
ใช้น้ำกรดสาดในขณะที่นอนหลับอยู่
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ค่ะได้เดินทางไปรับการรักษา
ที่โรงพยาบาลพระรามสองแต่ถูกปฏิเสธ
เป็นข้อมูลเบื้องต้นก็คือบอกว่าถูกปฏิเสธการรักษา
หลังจากนั้นเธอไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางมศ

คนที่จะต้องตามหาก็คือสามี
เพราะถือว่าการกระทำความผิดมันเสร็จสิ้นแล้ว

ตำรวจทำงานไวมากเลยแล้วก็วันนี้มาสอบปากคำด้วย
ใช่ค่ะหลังจากสอบปากคำเสร็จเรียบร้อย
ก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานท่าข้าม
ควบคุมตัวนายคำตันสิงหานาฏอายุห้าสิบปี

ในกรณีที่ไปสาดน้ำกรดใส่นางสาว
ช่อลัดดาธารวรรณอายุสามสิบแปดปี

ตำรวจเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุนะคะหลังจากที่สามารถจับตัวได้
จับตัวได้จากการที่เขาเดินทาง

อยู่ในอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
จุดแรกที่ไปทำแผนเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาสาดน้ำกรด
ใส่ใบหน้าของนางสาวช่อละดา

ตอนนั้นนางสาวช่อลดาผู้ที่เสียชีวิต
นอนหลับอยู่กับลูกสาวอายุสิบสี่ปีสิบสองปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ส่วนจุดที่สองที่นำตัวไปทำแผน
คือบริเวณหน้าห้องน้ำภายในห้องพักนั่นแหละ
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาใช้น้ำกรด
ซึ่งบรรจุอยู่ในขวดเบียร์ตัวเองซุกซ่อนเอาไว้นะคะ
เทใส่แก้วกาแฟเพื่อเตรียมนำไปสาบ
ส่วนจุดสุดท้ายเป็นจุดที่ผู้ต้องหานำแก้วกาแฟ
บรรจุน้ำกรดแล้วมาทิ้งบริเวณบันไดหน้าห้องพัก
จากนั้นหลบหนีไปหลังจากที่เกาะเหตุ
ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ผู้ต้องหามีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลาเลย
แล้วก็ไม่ยอมเปิดเผยใดกับสื่อมวลชนด้วยค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะพลตำรวจโทสุธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีการสอบปากคำ
สอบสวนผู้ต้องหารายนี้เองเลยเนี่ยนะคะ
รักษาราชการแทนพบชนบอกว่า
ผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การยอมรับสารภาพนะ
ว่าเป็นคนก่อเหตุจริงถามว่าเอ้าแล้วไปทำเขาทำไมอะ
ก็เพราะว่าแค้นใจที่นางสาวช่อลัดดา
ก็คือผู้ตายเนี่ยนะซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยากับตนเอง
โดยไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสมาเป็นระยะเวลาเจ็ดปี
ระยะหลังเริ่มปันใจไปให้กับชายอื่นอีกสองคน
คนแรกเป็นคนขับรถรับจ้างซูบารุย่านบางแค ส่วนอีกคนเป็นพนักงานในห้างสรรพสินค้าย่านบางแค
มีการระแคะระคายมาแล้วตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาและพอระแคะระคาย
ก็พยายามเซาซีถามก็เลยทำให้มีปากเสียงกันบ่อยมากขึ้น
ระยะหลังนะจากการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหา
มีการเตรียมการมาอย่างดีแล้วค่ะ โดยผู้ต้องหาได้มีการไปซื้อน้ำกรด
ที่ใช้สำหรับงานเชื่อมบัตรกลีจากเพื่อนที่เป็นคนขับรถแท็กซี่ด้วยกัน
ซื้อเอามาแล้วแล้วก็มาเทใส่ขวดเบียร์มาซ่อนไว้ภายในห้องพักตั้งแต่เมษาค่ะ
ซึ่งน้ำกรดชนิดนี้มีฤทธิรุนแรงนะคะทำให้ถึงแก่ความตายได้
หากได้รับหรือถูกในปริมาณที่มากรวมถึงยังพบว่าผู้ต้องหา
มีพฤติกรรมก่อนหน้านี้ก็ชอบใช้ความรุนแรงด้วย
ซึ่งก็ถือว่าตรงกับที่คุณแม่ของผู้ตายให้การก่อนหน้านี้นะ
ชอบทุบชอบตีผู้ตาย
ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เดินทางมาแล้วนะแล้วก็บอกยื่นคำขาดเลยว่าครั้งสุดท้ายนะ
ถ้าเกิดว่าลงมือกับผู้ตายอีกเดี๋ยวแม่จะเอาคุณช่อระดากลับขอนแก่น
แล้วสุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
กับผู้ต้องหารายนี้ก็คือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
โทษสูงสุดประหารชีวิตสถานเดียวนะคะ
ถามว่าทำไมถึงแจ้งข้อหานี้ล่ะ
ก็ก่อนหน้านี้มันมีการอ้างอิงจากคำพิพากษาสารดีกาที่เคยระบุว่า
แม้ว่าน้ำกรดจะไม่ใช่อาวุธโดยสภาพ
แต่น้ำกรดก็เป็นสารเคมีชนิดกรดเกลือ
ที่มีคุณสมบัติกัดกล่อนรุนแรงทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้
หากน้ำกรดที่มีปริมาณมากและมีบาดแผลที่โดนทำร้ายที่เป็นอันตราย
แสดงว่าผู้ต้องหาเล็งเห็นผลให้ผู้ถูกสาดอาจถึงแก่ความตายได้
คดีนี้ผู้เสียหายคือตายจริงค่ะเสียชีวิตจริงค่ะ
ก็เลยเข้าข่ายความผิดคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนั่นเองนะ
ส่วนบรรยากาศในช่วงของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็คือ
ในห้องพักที่อยู่ด้วยกันนี่นะคะสามจุด
ช่วงนั้นครอบครัวของผู้เสียชีวิตคือนางสาวช่อลดาได้เดินทางมาติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
โดยเมื่อพนักงานสอบสวนควบคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อขึ้นรถไปยังจุดเกิดเหตุ
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ญาติของผู้เสียชีวิตได้พบหน้ากับผู้ต้องหาหลังจากที่ก่อเหตุฆ่าญาติของเขา
เท่านั้นแหละค่ะ มีการตะโกนด่าทอสาบแช่งรวมถึงตัดพ้อว่าทำทำไมและทำไมต้องทำร้ายกันถึงขนาดนี้
เพราะว่าก็เห็นอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ
นอกจากการเดินทางไปติดตามการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ได้พาครอบครัวของนางสาวช่อลดาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเดินทางไปร้องค่ะที่กระทรวงสาธารณสุข
โดยเฉพาะคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของคำแถลงที่ทางครอบครัวบอกว่า
ไม่ชัดเจนพอว่าช่วงนั้นมีแพทย์หรือว่าพยาบาลวินิจฉัยให้การดูแลหรือไม่
อันนี้เขาติดข้อสงสัยติดใจอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
โดยนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าการที่มาวันนี้เป็นการเรียกร้องให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย
เพื่อเอาผิดกับโรงพยาบาลในกรณีที่ปฏิเสธการรักษาคนไข้
เพราะว่าการเสียชีวิตของหญิงเคราะหร้ายรายนี้ที่ถูกสามีสาดน้ำกรดไม่ใช่รายแรก
หมายถึงการถูกปฏิเสธการรักษาเนี่ยนะคะ แต่ยังมีคนไข้อีกหลายคนค่ะที่มาเจอปัญหาลักษณะนี้
และเกิดขึ้นซ้ำด้วยที่โรงพยาบาลแห่งนี้คุณอัจฉริยะบอก
และเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก เคยมีประชาชนเสียชีวิตจำนวนมาก เพราะโรงพยาบาลเอกชน ปฏิเสธการรักษา
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงสาธารณสุขลงไปตรวจสอบความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับประชาชนบ้าง
ก็คือคุณอัจฉริยะอยากจะให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างจะได้ตามไปดูโรงพยาบาลอื่นๆว่ามันเคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะเป็นเรื่องของชีวิตนะคะชีวิตของประชาชนนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ นอกจากคุณอัจฉริยะแล้วนะคะ สังคมเองก็ตั้งคำถามคือ
หนึ่งเรื่องของโรงพยาบาลที่ปฏิเสธการรักษาผู้ป่วย
สอง เรื่องของการวินิจฉัยอาการของผู้ป่วยถามว่าแพทย์หรือพยาบาลเป็นคนวินิจฉัยและเป็นหน้าที่ใคร
คุณรู้ไหมว่าป่วยวิกฤตเนี่ยมีอาการอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วทำไมถึงปล่อยให้ผู้ป่วยรายนี้ ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ถึงแม้ว่าจะเป็นความประสงค์ของญาติของผู้ป่วยเองที่จะไปโรงพยาบาลตามที่ตัวเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษานะคะ
แล้วน้องบอกว่าคุณแม่เสียชีวิตบนรถแท็กซี่นะ

แต่เอาล่ะเบื้องต้นทางโรงพยาบาลพระราม๒

ได้มีการออกแถลงการนะสรุปสั้นแบบนี้นะคะ

ทางโรงพยาบาลได้มีการรับตัวผู้ป่วยรายนี้จริงค่ะ
วันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะสักประมาณตีห้าเศษ

รับมาก็มีการตรวจสอบสอบถาม

มีการประถมพยาบาลเรื่องของการวัดสัญญาณชีพ

จากนั้นก็เลยโทรรายงานแพทย์ที่ปรึกษาทางศัลยกรรม
ก็คือนายแพทย์พีระคุณาวัฒน์
แล้วก็พยาบาลมีการแจ้งอาการ
เรื่องของสัญญาณชีพให้คุณหมอทราบ
หลังจากนั้นคุณหมอได้สั่งให้ทำแผลให้กับคนไข้
แล้วก็รับไว้เป็นผู้ป่วยใน

เพื่อให้ยาระงับปวดและสังเกตอาการต่อไป
แต่คนไข้ได้แจ้งปฏิเสธการรักษาเป็นผู้ป่วยใน

จะเดินทางไปรักษาตามสิทธิ์ประกันสังคมของตนเอง

และประสงค์จะขอเดินทางไปเอง
ทางโรงพยาบาลพระรามสองก็เลยโทรไปที่โรงพยาบาลบางมด
แต่ไม่สามารถติดต่อผู้ตรวจการของโรงพยาบาลได้ณตอนนั้น
ขอคุยกับพยาบาลห้องฉุกเฉิน
แล้วก็มีการแจ้งบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนไข้ไปที่โรงพยาบาลนะ

ก็เลยที่สุดแล้วให้เงินน้องไปสี่สิบบาท
แล้วก็ส่งตัวคนไข้แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลบางมศ
นี่คือคำแถลงการล่าสุดจากโรงพยาบาลพระรามสอง
เป็นการยืนยันว่าไม่ได้ปฏิเสธการรักษา
แต่อย่างนี้จะยังไงต่อเดี๋ยวติดตามกันนะคะ